ช่วยกันดูหน่อยจริงดูกันมาสิบสี่วันแล้วนะครับ
มันมีอะไรที่ผิดสังเกตอีกเพียบเลย
เรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ
จากความสงสัยของคุณฮิปโปฉันชนะ
ค่ะ เพื่อนสนิทเลยเรียนด้วยกันเลยอะ เพื่อนสนิทเลยแหละ ครับ
สีของเล็บมือของคุณแตงโมตกลงเป็นสีขาวหรือสีอะไรกันแน่
ฮิปโปบอกว่าวันที่เจอร่างแตงโมที่ท่าเรือ
เธอจำมือจำเล็บของแตงโมได้
เล็บจะคล้ำดำเพราะศพอยู่ใต้น้ำนาน
แต่มีสีแดงก่ำอยู่ด้วย
แสดงว่าแตงโมทาเล็บสีแดงก่อนตกน้ำ
ย้ำว่าเล็บสีของคุณแตงโมเนี่ย

ปลายเล็บสีขาวแน่นอนไม่ใช่
ก็เลยไปสงสัยภาพคู่คุณกติก
ภาพคู่คุณกระติกนั้นจะเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า

พบความผิดปกติหลายอย่าง

มือของคุณกระติกที่ดูจะใหญ่ผิดปกติไหม
หรือชาวเน็ตคิดกันไปเอง

ที่ไขว้ขึ้นมาเนี่ย
จริงคุณแตงโมมีรอยตำหนิที่ขาตรงนี้
แต่รอยนั้นเนี่ยไม่ปรากฏในภาพนี้ครับ

เพราะก่อนหน้านี้มีมุมหน้าด้านข้างของคุณแตงโม

องศาเดียวกันยิ้มแบบเดียวกัน

เอาภาพนั้นมาแปะภาพนี้
แขนเสื้อของคุณแตงโมเนี่ย
ดูเรียบตรง

หรือว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมอื่นๆอะ ลองดูข่าวนี้หน่อย อ่า เนี่ยนะฮะ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อสงสัยของชาวเน็ตนะคุณผู้ชมย้ำนะครับนะฮะตัดสินไม่ได้ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าแต่คนที่ควรจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงคือตำรวจครับ อืมเออพวกรีทงรีทัชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ ครับ ค่ะโอ้ชาวเน็ตทำงานอย่างหนัก
การตัดต่อรูปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยสังเกตนะ
เพื่อนร่วมชาติเออเพื่อนเพื่อนต่างชาติเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ชาวมาเลชาวจีนเขาสังเกตเหมือนกันนะ

ครับ ค่ะ เออตำรวจคงรู้แล้วแหละ นะคะ อืม ฮะ